สำหรับธุรกิจรถหรูในหลายพื้นที่ตอนนี้
เพราะว่าจะต้องไปดูว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดหรือเปล่าหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเป็นเครือข่าย หรือว่าเป็นธุรกิจที่เลี่ยงภาษีหรือเปล่านะคะ ซึ่งล่าสุด ดี เอส ไอ ค่ะได้นำกำลังเข้าตรวจค้นโชว์รูมรถยนต์หรู เก้า จุด ทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ และจากการตรวจค้นก็ยึดอายัดรถไว้ได้ หนึ่งร้อย คันด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคาร
กรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมกำลังได้นำหมายค้น
ไปเข้าตรวจสอบบริษัทนิชคากรุ๊ปจำกัดเขตสวนหลวง
หลังจากที่ตรวจพบว่าบริษัทดังกล่าว
มีการนำเข้ารถยนต์หรูจากต่างประเทศ
โดยการสำแดงเท็จเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรค่ะ
โชว์รูมดังกล่าวนี้นะคะใช้ชื่อว่าลัมโบกินี่แบงคอกนะคะ
การตรวจสอบก็ไปพบรถลัมโบกินีปอร์เช่เฟอร์รารี่ และก็ซุปเปอร์คาร์ยี่ห้ออื่นๆ หลายคันค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ยึดมาตรวจสอบรวมทั้งหมด สี่สิบแปด คัน
รวมไปถึงอาคารไม่มีเลขที่ซึ่งอยู่ใกล้อยู่ด้านข้างเลยค่ะ
กับบริษัทนิชคาจำกัดอีก สามสิบ คัน
ในจำนวนนี้เป็นแลมโบกินี่ถึง สี่สิบ คันด้วยกันนะคะ
ไปยึดรถยนต์หรูได้อีกสิบคันที่สำแดงเท็จ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาษีสุรกากรเหมือนกันเลยค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ห้วยขวาง รามคำแหง บางกะปิ สมุทรปราการ
รวมไปถึงโชว์รูมรถยนต์ที่ห้างสรรพสินค้าที่สยามพารากอนด้วยนะคะ

ก็สืบเนื่องมาจากการสืบสวนสอบสวนคดีรถเทรลเลอร์บรรทุกรถยนต์หรูที่ถูกไฟไหม้ที่อำเภอปากช่อง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะช่วงเดือนพฤษภาคม